ที่คงจับตากันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อย่างที่คริสเคย
เป็นไปตามธรรมชาติให้มันเป็นไปปกติเพื่อนก็คือเพื่อนค่ะ
สำหรับคริสคริสบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
ไม่รู้จะตอบว่าอะไรแล้วไงพวกพี่ก็ถามตลอด
ที่ผ่านมาทั้งหมดพี่เคยครบเจ็ดกี่ครั้ง

มันยากค่ะ แต่ว่ามันก็คงต้องมีสักวันละค่ะ อย่างเรื่องแฟนใหม่ของพี่เจนนี่เนี่ยเออเราได้แบบมีร่วมวงสนทนา พูดคุยในเรื่องนี้กันบ้าง ไม่ค่อยมีค่ะ
ก็ไปบ้างค่ะแต่ว่าคริสก็ไม่ได้ลง story ลงอะไรบ่อยๆเยอะแยะ
ใช่ค่ะก็
มันยุ่งอะค่ะทุกคนยุ่งเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรกันค่ะ
ก็ต้องไปเจอกันตามแบบว่ากินร้านเดี๋ยวไปส่งลูกต่ออะไรอย่างนี้

เจอใครบ่อยสุดครับพี่ในแก๊ง อืม ถั่วถั่ว
นะคะก็คริสก็ไปเจอวุ้นเจอเจมเจอแอนเจอนานาก็เจอค่ะ

แต่กับพี่เจนก็ยังมีโอกาสได้เจอกันบ้างกันเองส่วนตัวอะไรเงี้ย จริง ๆ ไม่ค่อยได้เจอเจนนี่เท่าไหร่
ค่ะ แต่ว่าก็เจอเจนเจออะไรคนอื่น

โอเคค่ะ อันนี้ทุกอย่างอยู่ที่อยู่ที่ตัวเองตัดสินใจหมดเลยอยู่แล้วค่ะ
คือถ้าเกิดว่าโตกันแล้วใครมีความสุขก็ตามนั้นเลยค่ะ

มันก็ไม่มีอะไรแน่ใจเนอะคนแต่งงานแล้วก็เลิกกันเขา
ชีวิตก็คือบอกหมดตลอดทุกครั้งค่ะ แต่ว่าเอ่อต่อไปเนี้ยคริสก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่คริสจะต้องแบบเหมือนดึงใครเข้ามาอยู่ใน
แล้วก็เป็นภาระของเขาเป็นภาระของเรา แล้วก็ทุกคนต้องรับรู้อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆตอนนี้คือจริงๆไม่มีใครแบบเป็นตัวจริงนะ
แต่หมายความว่าต่อให้มีอะค่ะคริสก็คงอาจจะแบบว่าต้องค่อย
ค่อย ก็คือตอนนี้คุยมีคุยอยู่
บ้างค่ะบ้างแต่ว่ามันก็ไม่มีใครเป็นแบบ
ไม่มีใครเป็นแบบว่าคนนี้พิเศษอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็คุยคุยไปเรื่อยค่ะ
เริ่มคิดแล้วค่ะเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะพลอยถ้าเกิดว่าแบบ
เราแบบทั้งสองคนเลยอะทั้งสองเลยนะ
พลอยถ้าเราสองคนไม่ได้แต่งงานพ่อแม่จะว่าไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คุณแม่แบบจริงๆเขาอยากท่านอยากให้มี
พ่อแม่ของผู้หญิงทุกคนนะคะ

แต่ว่าคริสว่าพ่อแม่คริสเขาแบบฝรั่งพออะเขาก็

แล้วแต่ลูกตั้งแต่เรียนหนังสือแล้วค่ะ
จริงถ้ามีแฟนมีคนที่ชอบมีคนที่คุย
คริสเชื่อว่าพ่อแม่คริสเขาก็คิดว่าคริสกับพลอย
น่าจะเอาตัวรอดได้ในจุดนั้นแต่ว่า
ไอ้ที่แบบแต่งงานไปตลอดชีวิตมีลูกอะ
คริสว่าพ่อแม่คริสไม่แน่ใจ
โตขึ้นค่ะโตไม่ไม่คิดว่าเปลี่ยน
เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบไม่เอาอีกแล้ว
อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าเอ่อถ้าบอกว่าโตขึ้นอะ
โตขึ้นเพราะว่าด้วยอายุด้วยด้วยวัยที่มันแบบ

แล้วก็ไปงานแต่งงานเพื่อนรอบสองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยไปไหมงานแต่งงานเพื่อนรอบสองเคยไปไหม?
แบบฉันไปงานแกแล้วแล้วแกเลิกแล้ว
แล้วแกก็แต่งอีกรอบอะไรอย่างนี้
เออค่ะมันก็ประหลาดดี

พี่เก วันพุธนี่มีไปงาน สามวันนี้แหละดีแล้วเพราะว่า คนเยอะมากเลย

แต่ว่า
นี่ก็จะไปด้วย